ที่ถูกแทงจากคู่อริจนเสียชีวิตอยู่บนรถเมย์
ครอบครัวก็ออกมาเปิดใจนะคะโดยบอกว่ายังทำใจไม่ได้
น้องก้าวเป็นเด็กดีแล้วครอบครัวก็สนิทสนมกันมานาน
อยากจะถามไปถึงคนทำว่าทำไมต้องทำแบบนี้ค่ะ
แม่แล้วก็พี่สาวของน้องก้าวนะคะนักเรียนชั้นมหกโรงเรียนปฐุมคงคา
ที่ถูกสองนักเรียนโรงเรียนเทคโนโลยีกรุงเทพซึ่งเป็นแฟนกันเนี่ย
ใช้มีดรุมแทงบนรถเมษายหนึ่งแปดศูนย์จนเสียชีวิต
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็บอกว่า

ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเมื่อวานเนี่ยที่ฉันอ่านไปว่าเป็นเทคนิคกรุงเทพ
ไม่ใช่นะคะคนละโรงเรียนกันนะคุณผู้ชม
เป็นโรงเรียนเทคโนโลยีกรุงเทพนะคะ

ทีนี้ภายในงานศพเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
คุณแม่เอาเสื้อนักเรียนของน้องก้าวมาแขวนเอาไว้
งานศพจัดขึ้นที่สาราวัดสะพานย่านคลองเตยนะคะ
แม่บอกว่าเอามาแขวนไว้เพื่อไว้อะไรให้กับน้อง
ทีนี้พี่สาวน้องก้าวเล่าให้ฟังค่ะบอกว่า
ทุกคนในครอบครัวสนิทสนมกันมากนะ
ถึงแม้ว่าระยะหลังน้องก้าวจะโตขึ้น
แล้วก็บางครั้งเนี่ยเป็นนุ่มแล้วไง
ก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดคุยกันลึกซึ้งหรือว่ามากมายเท่าเมื่อก่อน
แต่ทุกวันเนี่ยทั้งครอบครัวต้องมานั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ที่ผ่านมาน้องก้าวจะมาปรึกษาเรื่องเรียนกับพี่สาวตลอด
แล้วก็ไม่เคยทำอะไรให้พี่สาวหรือว่าแม่หนักใจเลย
เพราะฉะนั้นการสูญเสียครั้งนี้เนี่ยเลยทำให้ครอบครัวเสียใจมากที่สุด
ส่วนใหญ่ปรึกษาเรื่องเรียนเรื่องเรียนมากกว่า
เรื่องเรียนอย่างเดียวเขาไม่เคยปรึกษาไม่เคยปรึกษาอะไรเลย

จากเรื่องที่เขาทำกิจกรรมโรงเรียนแล้วเขากลับดึก
เราเราซีเรียสเรื่องเดียวคือเรื่องเขากลับบ้านไม่ตรงเวลา
เราไม่อนุญาตให้เด็กคนไหนในบ้านกลับบ้านดึก
เพราะมันจะก่อให้เป็นนิสัยมันจะก่อให้เป็นนิสัยต่อไป
นั้นจริงแล้วเราดุเขาเรื่องเดียวเลยคือเรื่องกลับบ้านเย็น
แต่ในกลับบ้านเย็นของเขานั้นเขาไม่ได้ไปไหนเขาอยู่โรงเรียน
ป้องกันทุกวิถีทางหาเสื้อให้ใส่เปลี่ยนก็แล้ว
ซึ่งก้าวก็ใส่ค่ะใส่เสื้อคุมกันหนาวใส่ฮูตก็เดินใส่หูฟังแต่
แต่มันจะมันก็คนอะเนาะไอ้ฝั่งนู้นมันก็รู้อยู่ดีแหละ
รองเท้าอย่างนี้กางเกงอย่างนี้จะเป็นใครไปได้
คือพยายามป้องกันแล้วอะค่ะครอบครัวพยายามป้องกันทุกวิถีทางแต่ก็เกิดเหตุนี้ขึ้น
พี่สาวยังบอกด้วยนะคะว่าหลังน้องก้าวจากไปเนี่ยนะเหมือนทุกอย่างมันพังไปหมดเลยค่ะ
เป็นไปได้ก็อยากจะร้องขอชีวิตน้องคืนมา
และถ้ามีโอกาสได้คุยกับผู้เกาะเหตุก็อยากจะถามเหมือนกันว่าทำไมต้องทำแบบนี้
มันพังอะมันพังไปหมดเลยอะเราไม่ต้องการถึงน้องจะเรียนไม่จบก็ได้
แต่ขอชีวิตน้องเราคืนคือแบบว่าจิตใจทำด้วยอะไรใช้อะไรคิด
คิดแล้วยังอะที่ทำคิดแล้วหรือยังมีพ่อมีแม่ไหมสงสารเขาไหม
นึกถึงเขาบ้างไหมที่ทำลงไปหรือว่าเห็นแก่ แค่แวดล้อมกับสิ่งที่มีตัวตนที่มาข้างๆคุณเท่านั้นเหรอ
โชว์แค่นั้นเหรอแล้วน้องฉันล่ะชีวิตของน้องฉันล่ะเอาอะไรมาแลกอะ
ชีวิตของเด็กที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับอะไร ใช่เอาอะไรมาแลกเหรอ จะเอาชีวิตของคุณมาแลกฉันก็ไม่เอานะ
ซึ่งแม่ของน้องก้าวเองนะคะก็เล่าทางน้ำตาเหมือนกันว่าทำใจไม่ได้เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทุกวันนี้นะแม่บอกแม่ยังไม่กล้าดูคลิปกล้องวงจรปิดที่เกิดขึ้นบนรถเมย์เลย
เพราะว่ามันเหมือนยิ่งเป็นการซ้ำเติมแล้วก็ตอกย้ำความรู้สึกสูญเสียของคนในครอบครัว
อยากจะให้ตำรวจและเจ้าหน้าที่ทุกคนให้ความเป็นธรรมกับน้องก้าวด้วย
ส่วนวันนี้นะคะจะเป็นวันปัจฉิมนิเทศของนักเรียนชั้นม หก โรงเรียนปทุมคงคา
เป็นวันสุดท้ายของชีวิตนักเรียนแต่แม่บอกว่าน้องก้าวอยู่ไม่ถึงวันนั้น
น้องก้าวไม่ได้ใช้ช่วงเวลาวันสุดท้ายในการจบการศึกษา
ซึ่ง ศพของน้องก้าวเนี่ยนะคะจะมีพิธีชาปนกิจศพวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยแหละค่ะ